เป็นนักศึกษาปีที่สามของมหาลัยแห่งหนึ่ง
ไปสารภาพรักกับสาวรุ่นพี่
ด้วยการเขาเป็นรุ่นพี่ปีสี่เขาอยู่ปีสาม

คือรวบรวมส้มโอคือผู้หญิงชอบส้มโอ
ก็เลยรวบรวมส้มโอทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผล

เดี๋ยวดูนี่ไง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผล
ส้มโอใน เมือง จีนแพงนะ คะคุณหนุ่ม ทำเป็น รูปหัวใจนะ

วางไว้ในที่ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
เขียนข้อความ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ข้อความเช่น

แล้วก็มีภาษาจีนว่าคุณคือความสุขของผม

หลังจากนั้นเขาก็ไปขอความรักกับรุ่นพี่ดังกล่าว

ผมรู้ใจตัวเองว่าผมชอบคุณเข้าแล้ว

ปรากฏว่าฝ่ายหญิงโต้ตอบกลับมานะคะว่า
คุณสร้างความตกใจให้คนให้ผู้คนเป็นจำนวนมาก

เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเท่านั้น

ต่อมาหญิงสาวผู้อกผู้หักอกรุ่นน้องผู้นี้

หลังจากได้ยินดังนั้นผู้คนที่ยืนลุ้นความรักเขาอยู่

ไม่ได้เห็นใจการอกหักของชายหนุ่มแต่อย่างใด

แต่ปิดปากเลยนี่ไงเออ คนจีนอะ

แม้แต่พนักงานทางห้างอดใจไม่ไหว

มากันพลึบ อยู่อยู่บนหัวแองจี้ลูกด้วยนั่นน่ะ

เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทย

แล้วสีเขียวคืออะไร สีเขียว ฟุตบอล ส้มโอไง ลืม

มีไฟนะจ๊ะ เรายังมีไฟอยู่ขอให้สู้ต่อไปค่ะ

เมื่อกี้มีคนส่งมาเยอะแยะบอกว่าอยากเห็นว่าวันนี้ใส่ที่คาดผมอะไร
ดีตรงกลางมันไม่เป็นรูปสูงขึ้นไปนะ

บ้า เป็นทรงกลมเหมือนกันใช่ไหม

ชาวเน็ตก็ให้กำลังใจอีหนุ่มอีหนุ่มอีหนุ่มน้อย

นางคงจะทำเหมือนดอกไม้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
เมืองจีนแพงนะเนี่ยมันมาจากเมืองเราเมืองจีนปลูกไม่ได้
น่าจะเป็นลูกโป่งนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลูก

น้อยสิ น้อย hundred น้อยน้อยสิภาษาเยอรมัน

ฉันชอบชอบเลยเพลงเนาะ
ชุนเช็ดจะน้อยน้อย เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอล

อน้อยหุ่นหินจะน้อยจะน้อย